ใช่ดิโอ้นางแบบทำหน้าทำอะไรแบบเมื่อก่อน

ไม่เคยจะพูดเลยฉันไม่เคยมีแต่หมอเศษ

หมอหนุ่มหมอหนุ่มคนหนึ่งกับอีกคนนึงคือ
หมอพึ่ง นั่นแหละที่เธอไปถ่ายคลิปให้เขา
เป็นเพื่อนเป็นเป็นภรรยาของเพื่อนผม

หนูเวลาจะทำอะนะหนูบล็อกยาชาพี่

เมื่อก่อนนี้เมื่อก่อนมันทำทีแพงใช่ป่ะ
แสน เมื่อก่อนเป็นแสนก็บอกกัญชัยมานี่เออเราจะทำเนาะก็คนละครึ่งอย่างเงี้ย
สมมุติเราซื้อแสพันช็อตอะไรอย่างเงี้ยเออก็แบ่งกันคนละห้าร้อย
แต่ผมไม่กล้าทายาชาไงผมกลัว เพราะว่า

พี่วันก่อนผม ไม่ฉีดอะ แล้วมันโดนเส้นประสาทฟันอะหนุ่มหนุ่ม
หนุ่มกลัวไปหมดเลยอะแต่หนุ่มไม่กลัวศัตรูรอบตัวเลยเนาะ หนุ่มกลัวทุกอย่างในโลกนี้คือหนุ่มกลัวยาชา หนุ่มกลัวกินข้าวกินแบบ หนุ่มศัตรูหนุ่มแบบทุกอนู หนุ่มไม่กลัวศัตรูแต่หนุ่มกลัวยาชาไม่มี ไม่มี ไม่มี ไม่มีศัตรู
ไม่มีศัตรู เข้าใจป่ะ โอ้หนุ่มวันหนึ่งเธอลองฉันยังตื่นมาฉันยังนั่งพุทโธพุทโธอย่างเธอตื่นมาเอามาหิดใส่ใครบ้าง ใส